คุณผู้ชมไปดูเรื่องอุบัติเหตุกันบ้าง

แต่ที่สำคัญคือเฉียวแล้วนะลงมาค่ะ
แต่ลงมาแป๊บเดียวแล้วก็ขึ้นรถไปขับรถหนีหายไปเลย
มันเป็นอย่างนั้นไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ

เนี่ยคนเสื้อแดงนี่นะคะที่เป็นคนขับรถฟอร์จูเนอร์
บอกว่าให้น้องรอก่อนเดี๋ยวพี่ไปเรียกประกันเรียกกู้ภัย

สักพักนึงแหละคุณผู้ชมค่ะ

หนีไปเลย เนี่ยค่ะ ไปแล้วค่ะ อ้าว ไปแล้ว อ้าวนี่คือไปเลยนะเนี่ย
ไปเลยจ้ะไม่ได้จอดไม่ได้แวะคือคลิปที่เราเห็นเนี่ย
เป็นคลิปของบุคคลที่สามพอดีพอดีเลยนะ
จากกล้องหน้ารถเลย ค่ะใช่ เปิดเพลงเพราะมากเลย ใช่ ค่ะ
ธรรมดาขับรถก็อยากให้อารมณ์ดีก็เปิดเพลงแต่ทีนี้ก็ต้องระวังด้วย
บางทีเนี่ยเห็นไหมเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ครับพลเมืองดี
เขาได้ถ่ายภาพนี้ไว้ได้พอดีก็เลยเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะคะ
แล้วก็ลงไปช่วยเหลือเขาบอกว่าตอนแรกนะคนขับฟอร์จูเนอร์ก็ดูโอเค
คือลงมา ก็ดูจะรับผิดชอบอยู่นะใช่ค่ะ ลงมาช่วย
แล้วยังบอกว่าน้องเดี๋ยวพี่จะโทรเรียกประกันก่อนนะน้องข้ามฝั่งไปข้างทางก่อน
เดี๋ยวอันตรายเดี๋ยวถูกรถคนอื่นมาชนซ้ำ อ่าโอเคอุ่นใจแล้ว ครับ
สักพักเนี่ยค่ะพี่เขาขึ้นรถกลับไปเร่งเครื่องหายไปเลยจ้า
ไม่ได้กลับมาดูเลยนะทีนี้พอพลเมืองดีวิ่งจะตามไปดูก็ไม่ทันแล้วอะ ครับ
จะขับรถตามก็ไม่ทันแล้วอะ ยังไงล่ะทีนี้ อืม
ทีมข่าวเลยไปคุยกับผู้หญิงที่ขับมอเตอร์ไซคันนี้นะคะเขาก็ให้ข้อมูลบอกว่า
เนี่ยพี่หนูกำลังจะขับรถไปทำงานที่ร้านสะดวกซื้อในซอยนวลจันทร์นี่แหละ
ขับอยู่ดีๆมาถูกฟอร์จูเนอร์เฉี่ยวชนจนรถรถรถล้ม อืม
ตัวเธอเนี่ยบาดเจ็บเล็กน้อยนะ ก็ยังพอแบบลุกได้ ครับ
พอสื่อสารได้อะนะคะแต่เธอบอกไม่เข้าใจว่าทำไมพี่เขาต้องหนีด้วยอะ
เพราะรถพี่เขาก็รถใหม่นะราคารถก็น่าจะหลักล้าน
น่าจะมีประกันภัยอะไม่น่าจะต้องหนีเนี่ย
ยังดีนะคะที่มีพลเมืองดีได้ถ่ายภาพทะเบียนรถไว้ให้ได้อย่างชัดเจน ครับ
ก็จะใช้ข้อมูลนี้แหละเป็นหลักฐานไปแจ้งความที่โรงพักโคครามอืม
แล้วก็ฝากบอกเจ้าของรถฟอร์จูเนอร์คันนี้ด้วยนี่นะคะเห็นทะเบียนเห็นลักษณะรถชัดเจนว่า
พี่คะมาเคลียร์เถอะค่ะพี่ฟอร์จูเนอร์ทะเบียนแปดกไก่ททหกสามสองสองกทมนะคะ
จริงถ้าจะตรวจสอบนี่ตรวจตามได้เลยนะว่าใครเป็นเจ้าของรถอะไรอยู่ที่ไหน
คือเรื่องของอุบัติเหตุอันนี้เนี่ยคือถ้ามีการเฉียวชนกันแล้วเนี่ยต้องดูแลด้วยนะ
แล้วก็ต้องเรียกประกันมาพูดคุยกันนะครับ
อันนี้ตอนแรกเหมือนจะดีนะหายวาบไปเลยแน่นอนเดี๋ยวติดตามตัวกันได้
ขับหนีไปแบบนี้มันมีความผิดติดตัวนะ ถูกต้องแล้ว
หมายตำรวจเขาเนี่ยเอาความถึงเข้าคงเข้าคุกได้เลยนะครับ ใช่ค่ะ
อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาแหละเราต้องมีสติ
เราต้องขับรถอย่างระมัดระวังด้วยนะคะ